เอาคุณอภิษฎอยากให้ หัวหน้าพรรคเจอกับใคร
นะครับมิติเศรษฐกิจ ก็ต้องให้ประชาชนนั้น
นะครับท่านพิสิทธิ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคผม ค่ะ
ก็อยากคงอยากจะคุยกับท่านรองสมคิด

ประชาชนยากจนมากมายขนาดนี้เนี่ย

ถ้าเผื่อเป็นมิติของการเมืองก็คงจะต้องคุย
เพราะว่าผมไม่เชื่อว่าในเชิงของแง่กฎหมาย

งั้นก็เอาเรื่องจริงที่ว่าเป็นไปได้ดีกว่าว่า

หรือเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรค

ให้เป็นทางเลือกให้ประชาชนนั้นได้เลือกว่า
ถ้าในเชิงของมิติของการเมือง

ไม่อย่างนั้นการเมืองเดินต่อไปไม่ได้
ก็ควรที่ต้องให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่า

ใครคนใดคนหนึ่งนั้นจะพูดได้ทุกเรื่อง
ค่ะ นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็น